ได้เวลามากัดกันให้สะบัดกับเราสามคนใน คู่กัดสะบัดข่าว

มาแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่พวกเรามานะ

เปรี้ยงปร่างน่าจะเป็นฝนฟ้าขนองด้วย
ใครที่เห็นฝนแบบนี้แล้วเห็นฟ้าแบบนี้แล้ว
เตรียมตัวนะคะกลับบ้านอาจจะ รถติดนิดหน่อยนะวันนี้

มืดเลยแต่ว่าไม่เป็นไรวันนี้ครับ

ลำโพงเสียงดีแบบนี้คุณผู้ชมครับ
แล้วก็ขอหน่อยขอสามคำโดนใจ
ให้กำลังใจชาวบ้านน้ำท่วมนะคุณผู้ชมครับ
อย่าลืมนะแฮชแท็กแฮชแท็กหรือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนั่นแหละ
ตามด้วยเบอร์โทรของคุณครับเดี๋ยวเราประกาศผลวันศุกร์นี้
แต่ว่าถ้าสามคำโดนใจเนี่ยคุณชนะกับคุณสุภัสราเนี่ยจะมีคำว่าอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลย โอเคนะ ค่ะ
ชาวบ้านตอบมา โอเคมั้งยังท่วมอยู่เลย ว่า
ของดิฉันเหรอคำเดียวแต่ซ้อนกันสามครั้งละกัน
สู้ ได้แค่นั้นเลย
ครับคุณมีไหมของผมวิดน้ำกัน
เออก็เป็นกำลังใจให้ช่วยกันวิเคราะห์
ก็ว่ากันไปแต่อย่างนี้ครับส่งกันมาสะสมกันเอาไว้
จะส่งมากี่วันกี่ข้อความก็ว่ากันไป
ไม่จำกัดอยู่แล้วแต่ขอแค่อย่างเดียว
ส่งมาได้เรื่อยต้องโดนใจบ้างแหละ
มาที่เรื่องของสิทธิ์ต่างนะครับไม่อยากให้ใครพลาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เรื่องของสิทธิ์ที่จะพูดถึงมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันหน่อยครับ
เผื่อจะลืมไปเผื่อจะเอ๊ะจำไม่ได้ว่าไอ้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย
เอาไปทำอะไรได้บ้าง สิทธิ์ต่างๆนะครับเขาบอกว่าถึงแม้ว่าบางมาตรการบางโครงการเนี่ยจะสิ้นสุดลงไปในเดือนกันยายนที่ผ่านมา เออทำอะไร
แต่รัฐบาลเองเขาก็เดินหน้าหามาตรการใหม่ๆมาช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบางนะครับเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพต่อไป
โครงการใหม่เนี่ยนะฮะในเดือนตุลาคมนี้สิทธิ์ต่างเนี่ยมีอะไรบ้างมาย้ำกันตรงนี้
บางคนอาจจะรู้แล้วไม่เป็นไรฟังไปพร้อมกันจะได้เป็นการทบทวนส่วนใครไม่รู้จะได้ทราบกันเอาไว้ด้วยนะครับ
เรื่องของวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคให้คนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือนแล้วก็มีโครงการเพิ่มกำลังซื้ออีกคนละสองร้อยบาทต่อเดือนเหมือนเป็นการเพิ่มโบนัสให้ โอ้ดี อ๋อ
แล้วยังมีวงเงินในการซื้อก๊าซหุงต้มทั้งกลุ่มทั่วไปแล้วก็ร้านค้าหาบเร่แผงลอยร้อยบาทต่อเดือน
แล้วก็มีมาตรการในการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าที่ใช้ไม่เกิน๕๐หน่วยเนี่ยให้ใช้ไฟฟ้าฟรีเลยนะส่วนที่เกินสำหรับใครที่ใช้มากเกินไปส่วนเกินนั้นก็ต้องจ่ายกันเอาเองนะครับ
จะได้ช่วยกันประหยัดไฟด้วยเนาะแล้วก็มีค่าน้ำปลาปลาที่แบบว่าไม่เกินร้อยบาทต่อเดือนอันนี้ถ้าหากมีส่วนเกินก็ต้องจ่ายเอง
บางคนบอกว่าโอ๊ยไม่เอาหรอกไม่สนใจหรอกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐงั้นมาหาผมไหมเดี๋ยวผมให้บัตรสวัสดิการหัวใจ
ดูแลให้ตลอดชีพ มีงบมีงบเท่าไหร่ตั้งงบไว้เท่าไหร่ บัตรสวัสดิการหัวใจ งบแล้วแต่ แล้วแต่หนูมาจากตรงไหน
มีเรื่องประเภทด้วย ผมส่วนใหญ่ผมจะเป็นเรื่องของงบประมาณทุนค่าอาหารกลางคืน กลางวันไม่ได้ เออกลางวันอาหารกลางวัน
ทำไม อะ อุ๊ย ทำไม เดี๋ยวรู้ เอา อัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วมาอัปเดตเรื่องฝนฟ้าอากาศกันบ้างค่ะ
เห็นเขาบอกว่า นอกจากจะเตรียมหนาวแล้วก็ต้องเตรียมฝนด้วยนะ ครับ เพราะว่ากร่ มอุตุออกประกาศแล้วนะว่าฝนเนี่ยจะตกทั่วทุกประเทศเลยครับ ดีค่ะ ใช
อ้าวทั่วทั้งประเทศเลยนะ ใช่ครับทั่วทั้งประเทศเลยนะโอ้ยคุณผู้ชมเตรียมตัวให้ดีนี่ฮะกรมอุตุครับเขาออกประกาศนะ
เช้านี้ช่วงตีสามเขาบอกว่าร่องมรสุมที่เลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง
ทำให้ประเทศไทยเนี่ยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางอืม
รวมถึงกรุงเทพของเราและปริมณฑลด้วยนะครับนอกจากนั้นไม่พอภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะ
โอ้โหเหลืองอล่ามขนาดนี้คือเอาง่ายโดนหมด
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันหรือว่าน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านอันนี้ต้องระวังด้วยนะครับ
ส่วนในกรุงเทพก็ย้ำกันตรงนี้หน่อยนะ
เพราะว่ายังไงก็ต้องเจอกับฝนอยู่แล้ว
เย็นวันนี้ก็วางแผนในการเดินทางกลับดีนะ

เริ่มมาแล้วนะคะแล้วบางคนไม่ได้เอาร่มมาเอาทำยังไงดี
ลองวางแผนหาร่มยืมร่มเพื่อนแล้วกัน
หรือไม่ก็ไม่ต้องกลับบ้านไงคุณก็ใช้บ่อย
เวลาฝนตกไม่เคยกลับบ้านเลย

บางทีเราก็กลับไม่ได้เราติดฝนไง

พูดถึงเรื่องของฝนนะคะที่เราจะต้องระมัดระวัง
จูด้งบอกว่าเดี๋ยวฝนจะลงมาเติมใช่ไหม
แต่ฝนเดิมที่ตกลงมาในพื้นที่ภาคเหนือ

ก็เริ่มแล้วนะคะยิ่งตอนนี้ค่ะจังหวัดเชียงใหม่ประกาศปิดทงแดง

สถานการณ์น้ำที่สถานสถานีวัดระดับน้ำแม่น้ำปิงค่ะ
จุดนี้คือสะพานนวรัฐอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เฮ้ย
นี่คือภาพตอนตีสี่ที่ผ่านมาวัดได้ สี่จุดสองหนึ่ง เมตร
สี่จุดสองหนึ่ง เมตรนี่เขาเขาบอกว่ามันเกินเส้นวิกฤตแล้วนะคะ ครับ
ที่เขาวัดไว้เนี่ยมันไม่ควรเกิน สามจุดเจ็ดศูนย์ เมตร
ถือว่าเกินมาค่อนข้างเยอะอยู่นะ เกินมาครึ่งเมตรแล้วนะ
ประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะคะส่วนปริมาณน้ำไหลผ่านค่ะ
หกร้อยสามสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที อืม
ตอนนี้ทางจังหวัดและเทศบาลนครเชียงใหม่สั่งเลยค่ะ สั่งให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเตรียมเครื่องมือให้พร้อม
ก่อนหน้านี้ไปติดตั้งแล้วแต่ว่าต้องให้พร้อมด้วย

เครื่องสูบน้ำที่มันอยู่จุดต่างพร้อมทำงาน
รถขนย้ายประชาชนออกจากบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วม
กระสอบทรายก็เตรียมไว้พร้อมเตรียมไว้พอ
เพื่อให้เกิดผลกระทบกับประชาชนน้อยที่สุด

ส่วนพื้นที่ลุ่มต่ำสองฝั่งแม่น้ำปิง
ตอนนี้น้ำก็เอ่อเข้าท่วมทั้งสองฝั่งแล้วด้วย

ปัจจัยหลักของมวลน้ำครั้งนี้มาจากลำน้ำแม่แตงค่ะ
ลำน้ำแม่แตงก่อนหน้านี้ฝนตกสะสม

รวมกับน้ำจากแม่น้ำปิงตอนบนและลำน้ำแม่ริมค่ะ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

บ้านป่าพร้าวนอกหมู่บ้านเวียงทองและบ้านป่าแดดบางส่วน
คุณสุภาษาราไอ้ที่ที่คุณพูดมาเนี่ย

ใช่เป็นสถานที่สำคัญเพราะว่ามันอยู่ในเขตเศรษฐกิจไง
เขาปักทงแดงนี่คือใครที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ

สมมุติว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไปไม่ถึงนะคะ
เบอร์โทรนี้จดไว้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สอง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สอง ห้า ค่ะ

เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ตอนนี้ก็ยอมรับว่าเขาพยายามทำงานอย่างเต็มที่
แต่บางทีเข้าไม่ถึงพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ

หรือว่ามีตู้เย็นมีเครื่องซักผ้าอยู่ที่ชั้นหนึ่ง
อยากจะให้คนมาช่วยขึ้นขนขึ้นชั้นสอง

ตอนนี้น่าจะภาคเหนือน่าจะหนักอยู่เหมือนกัน

เรื่องนี้กันบ้างเวลาไปทานอาหารร้านไหนต่อร้านไหนเนี่ย
ถ้าเกิดว่ามีวิวสวยนี่ยิ่งดีถูกไหม ใช่ครับ
เขาบอกว่าวิวที่นี่ก็สวยน่ากินลองไปทานไหมเล่า
อาหารน่ากินน่าทานไม่เขียนหรอก

กินอาหารแล้วกินวิวแบบนี้ไม่เอาด้วยละบ้าง
อาหารน่ากินบรรยากาศน่ากลัว

ถ้าเกิดว่ากินไปเรื่อยสักพักไหลไปกับลำน้ำทำไงอะ โอ้โหเรียก สิฮะ
อาหารเนี่ยนะก็น่ากินน่าทานแต่กระแสน้ำนี่มันอุทกภัยชัด
มันไม่ใช่น้ำไหลชิวเย็นสบายใสแล้ว
โอ้โหอย่างคุณคุณยังก็ชาไทย
ครับร้านนี้ครับเป็นร้านดังในจังหวัดเชียงใหม่
เมื่อสักครู่เราเล่าไปไงว่าเชียงใหม่เจอน้ำท่วมหนักเลย
แล้วร้านอาหารต่างที่อยู่ตามลำน้ำเนี่ยก็จะเจอกับลักษณะแบบนี้นี่แหละครับ
ก็ต้องมาฝากเตือนภัยกันให้ดูคลิปนี้
ก็จริงแล้วเนี่ยเรื่องของร้านอาหารเขาอะ
ไปเช็คมาแล้วแล้วดูมาแล้วว่าถึงแม้ว่ากระแสน้ำจะไหลแรงแบบนี้
แต่ยังปลอดภัยอยู่เขาเลยเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
แล้วก็ลูกค้าให้ไปนั่งทานที่ร้านได้
แต่ถ้าเขาเช็คกับทางเจ้าหน้าที่แล้วว่าแบบนี้ไม่ไหวไม่ไหวอันตราย
เขาก็จะทำการปิดร้านแล้วก็ไม่ให้ใครเข้าไปในบริเวณนั้น

ถูก เนี่ยแต่ว่าสังเกตน้องเสื้อดำมือสุดเสียวเคี้ยวไม่หยุดจริงๆนะ
จริงคนมันกำลังหิวอะ
แล้วตาล็อกแรกล็อกแรกเลยนะตาแบบจะกินต่อได้ไหมนะ
ครับผมคุณผู้ชมครับจากเรื่องน้ำแล้วไปดูข่าวเตือนภัยนี้หน่อย
ใครที่กำลังจะไปทำงานเกาหลี อยากไปแต่ว่าต้องดูให้ดีๆนะครับ อยากไปหลายคน
เพราะว่าอาจจะเจอมิจฉาชีพหลอกได้ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมมาเตือนภัยสักนิดนึงเนี่ย
ใครที่อยากจะไปทำงานเกาหลีจังเลยค่าแรงดีดูหน่อย
ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมและก็กระทรวงแรงงานแห่งประเทศไทยครับ
ตอนนี้เขาออกมาเตือนนะบอกว่าเฮ้ย
อย่าเพิ่งหลงเชื่อคำชักชวนทางอินเทอร์เน็ตนะครับ
ที่ชวนไปทำงานแรงงานรอบใหม่ที่ประเทศเกาหลี
แถมนี่เลยผลตอบแทนสูงมากครับ
นี่ให้ค่าเงินเดือนถึง ห้าหมื่นสองพัน บาทโอ้โหเยอะนะฮะคุณผู้ชมครับ
โดยเขาบอกว่ายังไงไม่มีข้อจำกัดด้านภาษา
เออพูดภาษาเกาหลีไม่ได้มามาไม่เป็นไร
แล้วก็ไม่จำกัดวุฒิด้วยและที่สำคัญไม่ยุ่งยากในการขอเอกสาร
คุณผู้ชมเห็นแบบนี้มันต้องเอกใจหน่อยหนึ่ง
ต้องระวังนะฮะเพราะว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอม
คุณผู้ชมเป็นเรื่องปลอมซึ่งทางกรมจัดหางานกระทรวงแรงงาน
เขาก็ได้ออกมาเตือนแล้วว่าข่าวทางอินเทอร์เน็ตทั้งหมด

แล้วก็ใครที่อยากจะเช็คความถูกต้องเนี่ย
หรือโทร ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สี่ สอง สาม นะครับ

เพราะว่าช่วงนี้ก็มีข่าวแบบมีไปเก็บเบอรี่
ประเทศแถวยุโรปอันนี้มาอีกแล้วนะที่เกาหลี
ข่าวปลอมนะข่าวปลอมนะคะอย่าไปเชื่อนะคะ
เอาทีนี้มาดูความหึงโหดของผู้ชายคนหนึ่ง
เขาบอกว่าหึงโหดขนาดไหน
แอบสะกดรอยตามแฟนสาวเนี่ยที่ไปนัดพบผู้ชาย

หลังจากนั้นค่ะยังไม่ทันพูดพร่ำทำเพลง
เคาะห้องเขาเปิดประตูมาฟาดเขาเลยนี่ที่
ท้ายทอยเลือดไหลอาบเลยอะคุณผู้ชมดูค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บังกะโลแห่งนี้คุณคะ เนี่ย ครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่าง
บริบูรณ์เมืองพัทยาต้องไปเข้าไปช่วยเหลือผู้หญิงที่ถูกทำร้ายตีจนเลือดอาบท้ายทอยเนี่ย
ชื่อว่านางสาวทิพพาพรอายุสี่สิบหกปีเดี๋ยวให้มีภาพให้ดูนะ
เลือดอาบคอเลยนะคะไหลไปถึงบ่า นี่ อุ้ย โอ้โหร่องรอย โหเลือด
ประถมพยาบาลตรงนี้ก่อนนะคะแล้วค่อยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นวันเสาร์
เย็นวันเสาร์ที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานะคะ จากการสอบถาม อ่า
ผู้บาดเจ็บ คนนี้แหละคุณทิพาพรเนี่ยคุณทิพาพรเล่าให้ฟังว่าอ๋อ ครับ
มาหาเพื่อนเพื่อนชายชาวต่างชาติที่ห้องพักจุดนี้นะคะ แต่ สามีใช้คำว่าแฟนแล้วกันเนาะ ครับ ครับ
แฟนเนี่ยแอบสะกดรอยตามไปเคาะประตูห้องพักเธอบอกว่าเอ้าใครมาเคาะไม่รู้แหละตอนนั้น
แต่เปิดประตูออกไปอ้าว แฟนเนี่ยยืนอยู่ยืนจังก้าอยู่เลยเดี๋ยว เฮ้ย
แล้วไม่ทันพูดพร่ำทำเพลงเลยคว้าไม้มาตี โอ้โห
ตีเธอเข้าที่ไทยทอยและตีต่อหน้าเพื่อนชายชาวต่างชาติอะค่ะ
ตีปุ๊บปั๊กวิ่งหนีไปเลย อ้าว
แล้วเธอก็เลือดอาบสิคะบาดเจ็บก็ต้องโทรให้กู้ภัยเข้ามาช่วยอะค่ะ
คือไม่ว่าจะด้วยเหตุผลยังไงก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายกันแบบนี้นะ
ไม่ว่าจะโมโหขนาดไหนเลือดขึ้นหน้าขนาดไหนนะคะ
เอาความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะล่าสุดเมื่อวานนี้
ผู้บาดเจ็บแจ้งความแล้วนะคะที่สพมพัทยา
เอาผิดกับผู้ก่อเหตุแฟนนุ่มเนี่ยชื่อว่านายนารากรพงชัยประสิทธิ์
อายุสามสิบห้าปีเธอบอกนะเธอก็ยอมรับแหละ
เอาก็คบหากันได้ประมาณหกเดือนแต่มันมีแต่ ยังไงครับ
นายนารากรเนี่ยถือว่าเป็นคนที่พ้นโทษออกมาไม่นาน
แต่ว่านิสัยเนี่ยโมโหร้ายทุกครั้งที่ทะเลาะ
ถูกทำร้ายร่างกายตลอดเลยเธอใช้คำว่านับครั้งไม่ได้นะ
หกเดือนที่ผ่านมานับครั้งไม่ได้ แค่หกครั้ง
ยังโดนทำร้ายร่างกายหลายครั้งจนนับไม่ได้อะ ใช่แล้วเธอบอกว่าระยะหลัง
ทนพฤติกรรมไม่ไหวแล้วก็เลยแยกกันอยู่อืม
เอาแยกกันอยู่แล้วนะช่วงหลังเนี่ยแต่ไม่ถึงขั้นเลิกรากัน
ครับกระทั่งวันที่เกิดเหตุเธอไปหาเพื่อนชายชาวต่างชาติค่ะ
ที่จุดจุดนี้แหละจู่นี่แหละเจ้านารากรเนี่ย
เคาะประตูห้องเปิดประตูไปปุ๊บตีไทยทอยทันทีเลย
ทีนี้หลังเกิดเหตุเธอไปพักอยู่ที่บ้านลูกเลย
กลัวค่ะกลัวว่านายนารากรจะกลับมาทำร้ายอีกครั้ง
เธอยืนยันเลยไปแจ้งความแล้วก็ต้องให้คดีเนี่ยค่ะ
มันถึงที่สุดเลย ครับตำรวจว่ายังไงบ้างครับ
ตำรวจนะก็เดินทางไปที่ห้องพักที่อยู่จุดนี้ก็คือพัทยากลางของนายนรากรนะคะ
ก็คือห้องบ้านของนายนารากรที่พักเนี่ยเพื่อเชิญตัวมาสอบสวนไม่เจอนะ
หายไปตั้งแต่วันที่ก่อเหตุไม่เจอนะคะตำรวจบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวมาสอบสวนค่ะ
นี่ดูสิเลือดเต็มเลยอะ นั่นน่ะสิครับเอาน่าเห็นใจเหมือนกันนะก็หวังว่าคุณจะตำรวจจะจัดการเรื่องนี้ได้นะครับ
เพราะว่าเราก็เล่ากันไปเยอะเรื่องของความหึงหวงพอเราใช้อารมณ์เนี่ยนะฮะเป็นที่ตั้งเมื่อไหร่เนี่ย
มันก็จะเกิดเหตุลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยที่อำนาจเจริญก็มีเหมือนกัน
ผู้ชายฮะเป็นแฟนเก่าผู้หญิงเขาเลิกลาไปแล้วสุดท้ายไม่ยอมจะไปตามของง้อคืนดีที่ผับ
สุดท้ายผู้หญิงเขาไม่เล่นด้วยผู้ชายเอามีดไปแทงผู้หญิงถึงในผับเลยครับ
โอ้โหวุ่นวายเลยครับเห็นไหมฮะคุณจูด้งคุณสุภัสรา ใช่
ผู้ก่อเหตุก็โดนจับได้อยู่ตรงนั้นกาดของผับที่เนี่ยก็ช่วยกันรุมจับเลยนะ
ส่วนผู้บาดเจ็บผู้หญิงที่เป็นแฟนเก่า ต้องโดนอุ้มออกมาแบบนี้เพราะเตรียมที่จะพาไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาล
หึงโหดเป็นเหตุนะครับคุณผู้ชมครับลักษณะเนี่ยนะมันเกิดขึ้นที่บริเวณตรงผับแห่งหนึ่ง
ในอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญบรรยากาศฉุนละมุนแล้วฮะเป็นช่วงที่กาดของผับจับกลุ่มตัวชายคนก่อเหตุเอาไว้ได้
ใช้อาวุธมีดไปแทงผู้หญิงผู้หญิงเขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอำนาจเจริญ เบื้องต้นนะยังไงรู้ไหมสองท่าน ครับ นะฮะ
พบว่าถูกแทงไปที่บริเวณช่องท้อง อาการสาหัสเลยนะครับ
ตัวผู้ก่อเหตุฮะคือนายธนวัฒน์แสงเพชรอายุยี่สิบสองปีเท่านั้นเอง ไอ้หนุ่มวัยยี่สิบสอง โอ้โห ครับ เออ
ตำรวจนะฮะก็ทำการนำตัวไปสอบสวนที่โรงพักก่อนตัวเขาสารภาพนะว่าก่อเหตุเพราะหึงหวง
ผู้หญิงน่ะเป็นแฟนเก่าของเขาเขานะฮะก็ยอมรับมีเรื่องทะเลาะกัน
แล้วก็ฝ่ายหญิงน่ะเป็นคนขอเลิกแต่ตัวผู้ชายเองไม่ยอมเลิกไง
จะไปขอคืนดีที่ผับไปหาถึงที่เลยตัวผู้หญิงเขาก็ไปเที่ยวกับเพื่อนใช่ไหมล่ะ
สุดท้ายเหมือนคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะผู้หญิงเองก็บอกว่าอย่ามายุ่งกับฉัน
อย่ามายุ่งกับฉันเหมือนผู้ชายบันดาลโทษะ
โอ้โหคนในนั้นก็ตกอกตกใจกันหมดสิ
แล้วตอนนี้ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาก็บอกนะว่าไม่ไม่ยอมแน่มาทำร้ายกันถึงขนาดนี้
เพราะเกิดว่าเขาเสียชีวิตไปตายไปขึ้นมาทำไงล่ะ

ตอนนี้นะฮะเบื้องต้นตำรวจได้ตั้งข้อหา
ก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาไปขออนุญาตสารฝากขัง
ที่เรือนจำจังหวัดอำนาจเจริญแล้ว

ทีมข่าวของเราได้ทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ
จากนางสาววราพรอายุสามสิบสามผู้บาดเจ็บ

อย่ามีเวรต่อกันและกันอีกเลย
สุดท้ายไม่จบเวรแทงเข้าไปแบบนี้
สุภาษาลาคุณพูดถูกสร้างกรรมใหม่เข้าไปอีก
แล้วอายุยี่สิบสองเอง เสียอนาคตเลยนะไปแทงคนแบบนี้เข้าอะ
พูดคำว่ากรรมใหม่เนี่ยหมายถึงว่าคุณต้องไปชดใช้ในคุกหรือเปล่านะ
ก็ถ้ามีการแทงกันทำร้ายกันเกิดขึ้น
คุณผู้ชมจากเรื่องฟันฟันแทงแทงไปแล้ว

ที่นี่เขาน้ำท่วมรถมอเตอร์ไซค์
คุณผู้ชมครับเขาไปไม่ได้ไปต่อไม่ได้
รถกระบะคันนี้น้ำใจงามอาสา

ใช่ครับน้ำใจแบบนี้ไม่ได้เห็นบ่อย
แต่ถ้าเห็นแบบนี้ก็ชื่นใจจริงเลย
คือรถมอเตอร์ไซคันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับว่ารายเดอร์เนาะ
เขาก็จอดนิ่งอยู่ข้างทางพักนึง

ผมไม่แน่ใจว่าเอ๊ะรถมันดับจากน้ำท่วมหรืออะไร
แต่ว่ารถบรรทุกคันนี้เขาขนของมาเต็มเลย

พี่คนนี้เฮ้ยทำไมจอดนิ่งมีน้ำใจ

พี่เป็นไงบ้างมาเลยเดี๋ยวผมช่วยเกาะเลย
แล้วก็นี่ฮะใสไปแบบนี้
โอ้โหมีน้ำใจมากชาวเน็ตก็เข้ามาชื่นชม
ว่าโอ้โหพี่เป็นคนดีมากเลย

เป็นภาพเหตุการณ์ที่น่าประทับใจมากเลย

ทำดีก็ได้รับความชื่นชมแบบนี้นะฮะ

ที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาอาจจะสตาร์ทไม่ติดแล้วนะ

แล้วเดี๋ยวก็หาองค์หาอู่ซ่อมไป

น้ำก็เต็มน้ำใจล้นกว่านั้นอีก

ยังอยู่ที่เรื่องของบนท้องถนนค่ะ
ถามทั้งสองท่านเวลาเจอไฟแดง

แต่เขาบอกว่าถ้ามันโผล่มาสามไฟพร้อมกัน

ถ้าเปิดมา สามไฟมาครบเลย ทั้งแดง เออ เอายังไง

นุกดีไฟมันขึ้นสวยงามผมชอบ

จะไปจะมาจะอยู่จะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้

ต้องบีบแตรให้สัญญาณระวังซึ่งกันและ

แยกนี้ก็คือสี่แยกพื้นที่หมู่ที่
ตำบลคลองปูนอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ชาวบ้านลังเลไปหมดเลยค่ะไม่รู้จะทำยังไงนะคะ
ทีนี้ไปสอบถามแม่ค้าก็ต้องไปถามแม่ค้าแถวนั้นนะ
ไปถามเขาว่าเป็นนานหรือยังอาการแบบนี้
คุณแม่แต๋วแม่แต๋วเจริญสุขขายของอยู่แถวนั้น
บอกว่าก่อนหน้านี้มันก็มีเสียบ้างนะ
แต่ไม่ถึงกับกระพริบขนาดนี้
นี่ถือว่าหนักแล้วนะคุณนักข่าว
คือตามลักษณะนะถ้าเกิดมันมีอาการชำรุดอะไรยังไงเนี่ย
ระบบอัตโนมัติของมันก็คือจะขึ้นไฟเหลืองกระพริบ
เพื่อให้ระวัง แต่เนี่ยมันขึ้นทุกไฟ
มันหมายความว่าไงอะ นั่นสิ ระวังทั้งหยุดระวังทั้งให้ไป
ระวังเอ๊ะยังไงนะดิฉันก็งงเหมือนกันนะคะ
แต่ป้าแต๋วบอกว่าขอเธอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาจัดการให้หน่อยก่อน

ไม่อยากให้เป็นสี่แยกวัดใจแบบที่คุณสุภาษาราบอก
ควรจะเป็นสี่แยกที่วัดน้ำใจ
ให้ทางซึ่งกันและกันจะได้ปลอดภัย

หลายคนบอกว่าทานเบอร์เกอร์ได้ไหมช่วงบ่าย

จูซี่จูซี่แต่เขาบอกว่าเบอร์เกอร์ที่นี่เป็นเบอร์เกอร์กรอบค่ะ

ติดตามในสบัดรอบกรุง

โอ้โหดูสิ เขากด เอาเนื้อมากด เป็นแบบอเมริกันแท้ๆ เลย ในท

ว่าร้านไหนเอาให้ดูภาพไปก่อนแล้วจะบอกไปก่อน
นี่มันแบนขนาดนี้แล้วแล้วเมื่อสักครู่นี้

เอาเอาให้กรอบเอาให้บางกันไปเลย

ขนมปังก็เป็นโฮเมด
ถ้าใครกินไปแล้วกรุบกรอบกรุบกรอบ
ฟินสุดไปเลยเขาบอกอย่างนี้
ใครสายเบอร์เกอร์นะคะที่ยังไม่เคยทานเบอร์เกอร์กรอบ
จะบอกแล้วนะว่าร้านนี้คือร้านร้านร้าน

อยู่ที่แบมบินี่วิลล่าสิบแปดซอยสุขุมวิทยี่สิบหกกรุงเทพ

ไม่เคยไปอ๋อไปงั้นแหละ สุขุมวิทยี่สิบหกค่ะ
สุขุมวิทนะ สุขุมวิทยี่สิบหกแบมบินี่วิลล่า
ถ้าไปไม่ถูกหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้ว

ขอบคุณคลิปที่ทำให้เราน้ำลายไหลกับเบอร์เกอร์กรอบนะคะ
ที่นี่เขามีรีวิวร้านเด็ดอร่อยเยอะเลย
ใช่ครับไปดูเรื่องนี้บ้างเป็นเรื่องของคนสูงอายุนิดนึง
แต่ว่าถามคุณชนะนิดนึงว่าเวลาที่เราแบบอายุเยอะ
แล้วไม่ออกกำลังกายมันมีอาการอะไรบ้างไหมครับ?
มันก็ต้องวอร์มนะมันก็ต้องแบบว่าคอยเช็คร่างกายให้ดีใช่ไหมล่ะ
คุณยอมรับแล้วใช่ไหมว่าคุณอายุเยอะอย่างแรก
ก็หลักฐานมันเต็มหน้าก็ไม่กล้าปฏิเสธ
เอาอย่างนี้ไปดูคุณยายท่านนี้หน่อย
คุณผู้ชมอายุเยอะแล้วแต่ว่ายังแข็งแรงจะแข็งแรงขนาดไหน

ต้องมีความเสียวบ้างนะว่าหัวใจ

วายเลยหรือไง คุณยายคุณยายเฟี้ยวไง ยังเฟี้ยวอยู่อย่าได้ดูถูกไอ้โดอายุเท่าไหร่ ยังเฟี้ยวจะให้หวาดเสียวได้ไง อายุเนี่ยคุณยายเขาอายุเจ็ดสิบสี่ปี
อายุเยอะแล้วนะแต่คุณยายชื่อยายโสแข็งแรงมากเลย
ไปเที่ยวที่นี่เลยบ้านพักภูวิลล่า
แต่ว่าสไลเดอร์มันคล้ายๆที่เราไปสัมมนากันเลยไหมคุณชนะ
คล้ายเลยเรามันวัยรุ่นภูวิลล่า
แล้วคุณยายก็สไลเดอร์มาแบบนี้นะฮะโอ้โหเลย
เรียกได้ว่าอายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมด จ้า

ชอบชุดว่ายน้ำคุณยายอยากพูดแค่นี้แหละ

เดี๋ยวใส่บ้างเดี๋ยวใส่บ้าง
แต่ว่าเคยไปบ้านเพื่อนไหมแล้วมีสุนัขอะเคยไหมครับ?

สุนัขที่บ้านมันดุมันกัดหรือเปล่า

จับได้ไหมเล่นได้ไหมแต่เพื่อนคนนี้บอกว่าเข้ามาเลย

ใช่ มันน่ารักอะ มันกัดไหมอะ

น่ารัก ได้ไม่กัดหรอก เราเข้าไปเล่นได้ไหม น้อง น้อง ว้าย

บอกว่าสุนัขมันไม่กัดไงจูด้ง

หน้าตาน้องก็ดูน่ารักไม่น่าจะเป็นหมาที่โหดนะ
อาชี้หน่อยน่ารักจังขอเล่นหน่อยนะจ๊ะ

โอ้โหกระโดดเกือบถึงหัว
โอ้โหดีนะที่ติดดินเนี่ย
เป็นหมาติดดิน ครับชอบขุดคุยอย่างนี้แหละครับนิสัยของสุนัขมัน ไม่กัดแต่แง้มเลย ใช่ โอ้โห
โดดเลยนะ เขาไม่ใช่แบบแห่แค่นี้แค่อย่างเดียวเขากระโดดใส่เลยอะ นั่นน่ะสิ
มันไม่กัดขาไม่กัดมือแต่กัดคอ

คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะพาไปที่ประเทศจีน
เขาบอกว่าชาวบ้านที่นั่นเขาแห่มาให้กำลังใจ
และชื่นชมจริงกับพ่อหนุ่มคนนี้
ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อคนโดยมากคนโดยรวม
ว่าแต่เขาทำอะไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด

คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูคนน้ำใจงาม

อยู่ที่ประเทศจีนนะผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเกิดอุบัติเหตุรถ
มันคว่ำและเป็นรถเคนคันเบอร์เลอร์เลยนะคะ
เกี่ยวสายไฟเนี่ยมันย้อยลงมาเอ้าใครขับผ่านไปผ่านมาไม่ได้แล้วนะคะ
เขาก็เลยเอาไม้ค้ำยันให้ยืนอยู่แบบนั้นชั่วโมงครึ่งค่ะ
โอ้โหดูเขาสิ ทำแบบนี้ อยู่ชั่วโมงครึ่ง

เดี๋ยวนะให้เห็นอีกทีนี่ นี่นี่ค้ำไปยันขึ้นไป นี่นี่แบบนี้
เพราะเป็นเส้นที่รถบรรทุกผ่านเยอะ
ผมชอบอย่างหนึ่งนะคุณสุ ภัสราคลิปนี้มันจะมีเพลงคลอไปด้วยเออ
เดี๋ยวทีมงานขออนุญาตนะเปิดเพลงคอไปด้วยแล้วเดี๋ยวจะให้คุณสุพัสราเนี่ย
เพื่อนคะพอดีว่าเราอะไปเห็นผู้ชายคนนี้พี่คนนี้เขามีน้ำใจมากเลย
เราก็เลยอยากจะถ่ายคลิปนี้ให้เพื่อนในโลกโซเชียลได้ดูกันค่ะ
พี่เขาใจดีมากเอาไม้ค้ำสายไฟไว้ตั้งชั่วโมงครึ่งเนี่ยเพื่อนๆ
เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำแถวนี้เขาก็เลยใจดียืนอยู่แบบนี้ตั้งชั่วโมงครึ่ง
เอาแล้วหลังจากนั้นนะคะก็มีคนใจดีมาช่วยก็คือเอารถที่เป็นรถเก็บของอยู่ในโกดังอะ
แล้วก็ให้อยู่นิ่งแล้วพี่เขาก็ได้มีโอกาสไปชิว
ไปพักบ้างเป็นชั่วโมงแล้วนี่ใช่ไหมล่ะ
ยืนอยู่แบบนั้นเอาคุณลองทำสิห้านาทีถึงจะได้ทำห้านาทีเนี่ย
นาทีเดียวก็ไม่ไหวแล้วตะคิวกิน
พี่เขาทำทั้งชั่วโมงครึ่งปรบมือปรบมือให้หน่อยนะคะ
เขาจะไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะคะแต่ดูไว้เป็นเรื่องของคนที่มีน้ำใจแล้วกันนะคะ
เกิดขึ้นที่เมืองชิงเต่ามณฑลซานตงใช่

ดูแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นแรงบันดาลใจกระตุ้นให้เราทำดีครับ
คุณผู้ชมครับบางทีตื่นมาเช้าอยากจะอัปเดตข่าวสาร
แต่มันไม่มีเวลาดูทีวีเวลาเร่งด่วนเนาะ
บอกเลยว่ามีเมนูใหม่ที่จะช่วยให้คุณผู้ชมเนี่ย
สามารถอัปเดตข่าวสารได้ครับ
เมนูใหม่นี่อะไรอะผัดกะเพราไทยรัฐ

ไม่ใช่ไม่ได้หิวอะไรขนาดนั้น
นี่คุณผู้ชมเมนูใหม่ใครที่อยากจะอัปเดตข่าวสารยามเช้านี่เลย
นี่เห็นไหมเช้านี้ต้องรู้สีเหลืองแบบนี้

จะเจอกับข่าวสารบอกเลยว่าสดใหม่เสมอนี่ โอ้นี่นี่ตัวอย่าง

พี่ดอมพี่ดอมนี่ยังหล่อเลย

โอ้โห เฮ้ยแต่พี่ดอมเขาหล่ออยู่แล้ว
จะอัปเดตอะไรเนี่ยเข้าได้เลยที่ไลน์ไทยรัฐทีวี
แต่ว่าเข้ายังไงอะเดี๋ยวผมเข้าให้ดูบางคนเอ๊ะ
มันมันยังไงมัน ยากจ้ง เออ มันเข้ายังไงนะเดี๋ยว
คุณจูด้งเปิดให้ถูกกลุ่มไลน์นะ
คุณเอาดีนะ ลบหลายกิ๊กก่อน

นี่คุณผู้ชมอะเข้าไลน์แล้วก็
Search ว่าไทยรัฐสีเขียวๆโลโก้แบบนี้อะ

เอ อโอเคนิ่งนิ่งนิ่ง

กดปึ้ม เห็นไหมเดี๋ยวรอแป๊บนึงปึ้มนี่คือลิงก์ข่าว กดเลย มันจะขึ้นลิงก์ข่าวมาให้เรา
ข่าวให้เราอัปเดตว่าวันนี้มันมีอะไรบ้างนี่สดใหม่ทุกวันคุณผู้ชมครับ
เป็นเรื่องที่เราต้องรู้เช้านี้ เช้านี้ต้องรู้ค่ะ ถูกต้องครับ เอ้า
ใครที่กังวลเรื่องของน้ำหนักเกินเวลาไปชั่งน้ำหนักบนตาชั่งแล้วเนี่ย
ใจคอไม่ค่อยดีเบรกหน้าผมมีวิธีดีมาบอก
ว่าแต่ต้องทำอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้พูดถึงเรื่องของการชั่งน้ำหนักกันดีกว่า

สาวบางทีก็ไม่ชอบหรอกนะ
แต่หนุ่มอย่างเราบางทีเราก็ไม่ค่อยชอบ
เหมือนกันเห็นน้ำหนักเราเยอะเข้าโอ้ยก็ต้องไปควบคุมอาหารกันอีก
เขาบอกว่ามีวิธีในการชั่งน้ำหนักยังไงให้ดูไม่อ้วนครับ
โอ้น้ำหนักหายไปตั้งหลายโลเลยอะ

ในเมื่อยืนช่างอย่างนี้แล้วมันรู้สึกแย่

โอ้โหน้ำหนักเนี่ยหายวบเลย

หายไปสี่สิบสามสิบกว่าโลโอ้โห
ก็แล้วแต่มันมีวิธีในการให้กำลังใจตัวเองที่แตกต่างกันออกไป
ถ้าเป็นไปได้เครื่องตาชั่งทิ้งนะครับ

คุณผู้ชมย้ำเกมกันสักนิดนึงนะฮะใครอยู่บ้านเฉย
เสียงดีแบบนี้บอกเลยว่าผมเองก็อยากได้

แค่คุณผู้ชมแอดไลน์ไทยรัฐมา
แล้วก็ขอสามคำโดนใจ
กำลังใจให้กับคนที่น้ำท่วมหน่อยฮะ
อยากให้กำลังใจอะไรบ้างส่งเข้ามาครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราประกาศผลวันศุกร์นี้
ที่สำคัญอย่าลืมแฮชแท็กเบอร์โทรของคุณผู้ชมมาด้วยนะครับ ครับ อืมอย่าลืมติดแฮชแท็กนี่แหละสำคัญที่สุดเลยค่ะ จะได้ติดต่อกลับได้นะคะ

เอาปิดท้ายรายการวันนี้กับภาพน่ารักหน่อย
นกเนี่ยมันไปทำอะไรอยู่บนหัวเจ้าแมวสีเทาตัวนี้
ค่อยไปดึงอะไรตุ๊กติ๊กดูความน่ารักนี้นะคะ
รายการต่อไปนะครับเปิดปากกับภาคภูมิ

อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์และอย่า
สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ